เราตามความคืบหน้าให้คุณผู้ชมต่อนะคะ
ต่อเนื่องรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ

สำหรับกรณีลอตเตอรี่ สิบสอง ล้านบาทนะคะ
ที่อ้างว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบ
งวดวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี่แหละค่ะ
คือมีลูกเขยเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปี

แล้วก็อ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ
แต่ว่าไม่กล้าไปขึ้นเงินเพราะว่ายังเด็กอยู่
ก็เลยไปให้แม่ยายไปขึ้นเงินให้
แล้วแม่ยายไปขึ้นเงินให้แต่ไม่ยอมเอาเงินมาให้
แล้วก็ยักยอกไปก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีกับแม่ยาย

แต่พออยู่ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยค่ะ
สารท่านบอกว่าหลักฐานมันไม่มีอะไรเลย
มีแค่คนสามคนมาให้ข้อมูลแล้วก็พูดกันลอย
แล้วก็ที่ลูกเขยอายุสิบสี่ปี
อ้างว่าลอตเตอรี่สองใบมีการเซ็นชื่อเอาไว้ข้างหลังด้วย

พอไปตรวจสอบกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมันไม่มี

ไม่ว่าจะมีการลบการขูดขีดอะไรแบบนี้
ในงวดที่มีคนไปขึ้นรางวัลที่หนึ่งเนี่ย

ไม่มีใบที่ลูกเขยวัยสิบสี่คนนี้เซ็นชื่ออะไรไว้เลย

ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
วงคืนความยุติธรรมในสังคม
กับนางมานิดเต็มปักศรีแม่ยายที่ถูก

ว่ายักยอกก็เลยไปขอคัดสำเนา
ที่เป็นสำนวนคำพิพากษา
ที่ศาลจังหวัดนางรองจังหวัดบุรีรำ
เพราะว่าในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยสารท่านยกฟ้องไป
สารท่านให้เหตุผลว่าไม่มีพยานหลักฐานนะคะ
มีแค่คำกล่าวอ้างลอยของโจทย์
ก็คือเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีกับแม่ของเด็กผู้ชายคนนี้
รวมไปถึงแฟนของเด็กผู้ชายคนนี้
ซึ่งเป็นลูกสาวแท้ของนางมานิด
มีแค่สามคนเนี่ยค่ะมาเบิกความแล้วก็เบิกความลอย
แล้วจากการตรวจสอบของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพบว่า
รางวัลที่หนึ่งชุดที่สิบสี่ที่เด็กผู้ชายอายุสิบสี่คนนี้
อ้างว่าถูกเงินรางวัลเนี่ยนะ
จริงแล้วพอตรวจสอบไป
คนที่ไปขึ้นเงินรางวัลเป็นชาวจังหวัดลำปางค่ะ

แล้วก็ต้นคั่วก็อยู่ที่ลำปางค่ะ

ไม่ได้มาเกี่ยวอะไรกับโซนภาคอีสานเลย
ไม่ได้มาเกี่ยวอะไรในพื้นที่บุรีรำในจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เลยไม่ตรงกับที่ทางญาติของฝั่งเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ออกมาบอก
แล้วกรณีที่บอกว่าเนี่ยนางมานิดแม่ยายเนี่ย

ให้คนที่อยู่ที่ภูเก็ตไปขึ้นเงินรางวัล

จากการตรวจสอบแล้วเรื่องนี้ก็ไม่จริงเพราะว่าลูกสาวคนโตของนางมานิด
ทำงานอยู่ที่นครราชสีมา ไม่ได้ไปทำงานที่ภูเก็ตไม่เกี่ยวอะไรกับจังหวัดภูเก็ตเลยเนี่ยค่ะทนายรณรงค์ก็เลยตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ ครับ
ว่าเด็กอาจจะไม่ได้พูดความจริงอาจจะโกหก
แล้วเรื่องมันเลยเลยเถิดมาแบบนี้ค่ะ
ก็เลยมั่นใจในพยานหลักฐานนะคะว่าจะมีการฟ้องกลับเด็กคนนี้
มาขอคัดถ่ายคำพิพากษาและเอกสารสำคัญในคดี

กับผู้ที่แจ้งความเท็จฟ้องเท็จเบิกความเท็จ
สลากงวดรางวัลที่หนึ่งเมษาชุดที่สิบสี่
ใครเป็นคนซื้อต้นคั่วมาจากจังหวัดไหน

อันนี้พบว่าเป็นยังไงครับมันไม่ตรงกัน มันมันไม่
ไม่ใช่ว่าไม่มีในจังหวัดบุรีรำหรือโคราชนะครับ

เราก็ค่อนข้างมั่นใจเพราะส่วนหนึ่งก็คือสารท่านได้ยกฟ้องไปแล้ว
เขาเป็นผู้บริสุทธิ์เขาไม่ได้ขโมยหวยสิบสองล้าน
อยากให้สังคมเข้าใจทางแม่ทางป้ามานิดด้วย

เขาไปกรุงเทพเนี่ยเขาไปกองปราบเนี่ยเขายังต้องไปนอนจอดรถที่ปั๊มน้ำมันเลย
มันเป็นเรื่องของวุฒิภาวะของเด็กเขา
ไม่รู้ว่าถ้าตั้งข้อสังเกตคือเด็กอาจจะไม่พูดความจริงหรือเปล่า

คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนางคานห้ามไทยส่งนะครับ
ซึ่งอายุ แปดสิบสี่ ปีอยู่ที่บ้านโนนสำรานตะบนเมืองพลับพลา
ห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
เป็นยายของลูกเขยวัยสิบสี่ปีนะครับ
ซึ่งบอกว่าก่อนหวยออกเนี่ยหลานชายมาขอเงินไปซื้อลอตเตอรี่
เพราะได้เลขเด็ดมาก็เลยให้เงินไปห้าร้อยบาท
หลานไปซื้อที่ตลาดห้วยแถลงนะครับ
พอวันที่หนึ่งเมษายนหลานชายก็มาดูผลการออกรางวัลที่บ้านทางโทรทัศน์
ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็มาบอกยาย
ยายเองก็ไม่ได้เห็นลอตเตอรี่หลานบอกแค่ว่าจะไปหาแม่ยาย
ให้แม่ยายพาไปขึ้นเงินเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีแค่ตากับยาย
ซึ่งอายุมากแล้วแม่ก็ทำงานอยู่ที่สะแก้ว
หลานก็รีบไปทันทีเลยหลังจากนั้นก็กลับมาช่วงดึกบอกว่า
เดี๋ยวแม่ยายกับลูกสาวคนโตจะเอาสลากไปขึ้นเงินให้ให้กลับมารอที่บ้าน
ก็ยังคิดอยู่ว่าเดี๋ยววันถัดไปก็คงเอาเงินมาให้
วันต่อมาก็มาจริงแต่มาบอกว่าไม่มีลอตเตอรี่ไม่ได้ถูกหวย
คราวนี้กลับมารับลูกสาวก็คือภรรยาของหลานวัยสิบสี่ปีกลับไปด้วย
แต่สุดท้าย ภรรยาของหลานไม่ยอมกลับนะ จึงให้สามีไปรับกลับมาอยู่เหมือนเดิม
ไม่ยอมอยู่กับแม่ให้สามีกลับมารับมาอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ขณะที่นายบุญจันทร์แวดไทยสงฆ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสำรานบอกว่า
ได้สอบถามจากลูกบ้านทุกคนแล้วนะครับไม่มีใครเห็นลอตเตอรี่
ทราบแต่เพียงว่าหนุ่มน้อยคนนี้ดวงดีทีแรกก็ดีใจกันทั้งหมู่บ้าน
แต่พอเป็นคดีความขึ้นมาไม่มีคนไปเป็นพยานให้เลยนะครับ

เรื่องนี้นะคะส่วนหนึ่งก็อยากจะเชื่อว่า

ซึ่งทุกคนเคารพนับถือมากสารตั้ง

ลูกสาวตัวเองก็ขึ้นศาลด้วยนะแล้ว